เอาละครับกลับเข้ามาสู่การแข่งขันนะครับ
เพื่อฝันของชุมชนครับ

ครับผมเขาก็มีหลากหลายครับ

เขาจะได้รับเงิน สาม หมื่นบาท สามหมื่นบาท
แต่ถ้าไม่ได้นะคะจาก สามหมื่น บาทจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น

ครับผมวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของสิ่งที่บางคนบอกว่า
ฉันไม่อยากกินเลยอันเนี้ยฉันไม่อยากกินเลย อะไร

เออกินแล้วมันก็แห้วแห้ว

ยคิดมากเขาชื่อสมหวังแล้
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนะคะแห้วขึ้นชื่อมาก
อร็ดอร่อยเลยทีเดียว แล้วตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแห้วมีมากมายเลย อร่อยอร่อยทั้งนั้นไปดู ค่ะ อ้าว

ช่วงขอแรง
ชุมชนวังยางเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่อำเภอศรีประจัน
จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ครับเป็นพื้นที่แหล่งใหญ่ในการทำนาแห้วของประเทศไทยเลยทีเดียว
เรียกว่าใครอยากแห้ว เฮ้ยใครอยากกินแห้วแล้วก็มาที่นี่ได้ทั้งปีครับเพราะมีแห้วให้กินอย่างแน่นอน
และภายในชุมชนวังยางแห่งนี้มีเส้นทางขนส่งสายหลักก็คือ
ถนนเข้าหมู่บ้านเส้นนี้นี่แหละครับที่ต้องผ่านสะพานข้ามคลองที่มีสภาพเก่าแก่ไม่มีสีไม่มีสัญลักษณ์บอกทาง
บางครั้งครับก็เกิดอุบัติเหตุรถตกคลองบ้างพื้นถนนโดยเฉพาะบริเวณสะพานก็ทรุดโทรมครับเป็นปัญหาในการเดินทางของชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมาก
การปอกเปลือกแห้วจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสองนาที
เพื่อหาเงินมาซ่อมแซมสะพานให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
และสร้างความปลอดภัยให้คนในชุมชน
งานนี้จะมีรอยยิ้มหรือมีน้ำตา
ถึงเวลาพิสูจน์และเอาใจช่วยพวกเขากันแล้วล่ะครับ

สู้
แนะนำก่อนให้รู้จักนะคะ นี่คือคุณ สันติ มะปรางหวครับคุณ สันติมะปรางหวาน
สวัสดี ครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ

เป็นตัวแทนของชุมชนชุมชน

ชุมชนวังยาง นะคะวันนี้เนี่ย ครับผม
ถ้าพูดถึงชุมชนวังยางเนี่ยอาชีพที่เราทำหลักๆคือ
คือเกษตรกรรมครับ เกษตรกรรมทำนาและก็ทำแห้วด้วยครับ อ่า

ประเทศไทยครับมีจังหวัดเดียวครับจังหวัดสุพรรณบุรีที่ทำแห้วได้

เพราะว่าพื้นที่พื้นที่ดินครับเป็นดินและน้ำอุดมสมบูรณ์
แล้วเวลาเอามาแปรรูปต้องบอกว่าอันนี้สุดยอดมากเลยพี่สันติ

อันนี้ยังเห็นเป็นหน้าตาแห้ว อันนี้คือแห้วอะไรคะ

แต่อันนี้ไปเกี่ยวกับข้าวเกลียบกุ้งเขาได้ยังไงฮะเนี่ย
อันนี้เราก็แปรรูปเป็นข้าวเกรียบแห้วบ้าง

คือจริง ๆ แล้วต้องมีแป้งด้วย เพราะว่าแห้วอย่างเดียวมันเอามันไม่

เขาทำเป็นลูกเขาเกลียบทำเป็นลูก ขอกิ ลองชิม ลองชิมลองชิม

เล่าซิเล่าซิว่ามันยังมีส่วนผสมของแห้วอยู่ไหม

อร่อย เออ ดูดิ ไม่เคย

อืม อืม อะ นี่

ครับผม เริ่มแล้วไม่ไม่ มันไม่หวาน ถามพี่สันติในระหว่างที่ชิมชิมๆกันอยู่เนี่ยว่า
ครับ วันเนี้ยที่มาท้าเราเนี่ยอยากเอาเงินไปทำอะไร
เราก็จะทำเอานำเงินนะครับไปปรับปรุงทาสีสะพาน
เพราะว่าสภาเราเก่าและชำรุดมาก
แล้วสีที่ตั้งใจจะทาจะเป็นอะไรจะสีสะท้อนแสงหรือว่าจะเป็นสี

ไปดูกติกาว่าสิ่งที่ท้าเรามาเนี่ยเราให้ทำอะไร

กติกาเกมปอกแห้วสามัคคีเพื่อชุมชน
ชาวบ้าน ยี่สิบ คนช่วยกันปอกเปลือกแห้วจำนวน สาม กิโลกรัม
ให้หมดภายในเวลาสองนาที
ถ้าทำได้ก็รับเงินรางวัลไปเลย สามหมื่น บาท

เงินรางวัลจะลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เอาละครับตอนนี้พร้อมอยู่แล้วที่จะทำการแข่งขันนะครับผม
ถ้าคุณทำได้นะคะ หมดหนี้สองนาที

เฮ้ย นี่รอนานขนาดนี้ถึงกับเอามีดปักหลังพี่ลิงเลยเหรอเนี่ย
แม่บอกมึง ช้า เดี๋ยวพี่ดึง ออกให้
โอ้โห ไม่มีเลือดวะลิง ลองจิ้มใหม่ไหม

นาทีทำได้รับไปเลยสาม
มื่นบาท โอ้โหเอาให้ได้นะพวกเรา สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ มา
เพื่อสะพานของพวกเราสู้ไม่สู้

ป้าคนนี้แกอารมณ์ขึ้นเนาะ
อยากให้เขาได้ไปอะกลัวเขาไม่มีสีทาสะพาน
รอรอ ถ้าได้แล้ววิ่งมาเลยนะ

พี่มะปางหวานเป็นคนแบ่ง

จะไม่หายใจแล้วเนี่ยลุ้นเหลือเกิน

ครับ โอ้

เร็ว
งั้นเลยอย่างนั้น ดีมากโอ้โหไวมากโอ้โหไม่ต้องห่วงอันนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงช่างมันช่างมันเอาข้างๆ

นะฮะนี่ได้เยอะมาก นะหกอันแล้วนี่ ใจเย็นๆใจเย็น
ทำแบบที่เคยทำทำแบบที่เคยทำ

สนใจเสียงรอบข้าง นิ่งๆนิ่งๆ

ไป

เท่าไหร่เท่าไหร่สี่สิบเก้า สามสิบเก้า ยี่สิบเก้า

ถ้าหนึ่งนาทีห้าสิบเก้า

หนึ่งหนึ่งหนึ่ง

และทาสีสะพานเพื่อลดอุบัติเหตุให้ชาวบ้าน
นี่แหละครับสามัคคีคือพลังจริง
และขอขอบคุณอบจชาวสุพรรณบุรีพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะคะ
ครับผม เอาใจเชียร์ ขอบคุณสถานที่บึงฉวากแห่งนี้นะคะ

ที่ให้พวกเรากินอิ่มนอนอุ่นเมื่อคืนนี้

มีเรื่องราวดีๆของแต่ละจังหวัดแนะนำกันเข้ามาครับ
อย่าลืมครับสนุกทุกที่โชว์ ของดี ทั่วไทย เจ้าของดีทั่วเมืองไทย
สามัคคีทุกวัยสู้สุดใจเพื่อชุมชน สวัสดีครับ กิจกรรมร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการอบจมหาสนุกจำนวนสองรางวัลที่ Facebook อบจมหาสนุกเพียงกดไลค์กดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามาว่าเกมขอแรงชาวบ้านแข่ง
ปอกอะไรระหว่างหนึ่งแห้วหรือสองมันแก้วประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำ
ถามถูกต้องและถูกกติกาสองท่านในวันศุกร์ถัดไปหลังรายการออกอากาศนะครับ